แก๊งเงินกู้ครับไม่อันนี้บุกไปทำร้ายอะไรนะลูกหนี้
ถึงบ้านถึงบ้านเลยคุณผู้ชมฮะลูกหนี้ตัวเล็กกว่า
แต่ถูกแก๊งเงินกู้สองคนทำร้ายร่างกายให้ไปดูคลิปนะ
แจ้งความไม่หน่อยป้า มาทำร้ายร่างกายไง

จะจ่ายไหมนี่เห็นคนตัวใหญ่กว่าไหมถามจะจ่ายไหม
หลังจากนั้นโอ้โหลูกหนี้ก็โดนเลยนะฮะจนล้มลงไปแบบนี้แล้วพยายามจะหนีนะครับ
เจ้าหนี้ที่เขามาทวงนี่คือเขามากันสองคนเหรอลูก
มาสองคนตัวใหญ่กว่าด้วยนะฮะ
ส่วนลูกหนี้ที่โดนทำร้ายร่างกายคือนายธิวายุสามสิบหกปีนะครับ

ตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
นายที่วาไปแจ้งความ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะได้กู้เงิน สี่พัน บาท
อันนี้คุณผู้ชมฟังเรื่องเงินกู้กับเงินดอกให้ดีนะฮะ
กู้มา สี่พัน บาท ดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละยี่สิบ ต้องส่งวันละ สองร้อย
ผ่อนจ่ายมาแล้วสิบหกวัน
ขาดส่งไปสามวันเนื่องจากปิดร้านก็เลยยังไม่มีเงิน

เพิ่งกลับมามาเปิดร้านอีกทีกะว่าเดี๋ยวก็จ่าย
แต่ปรากฏเจ้าหนี้ไม่ฟังเข้ามาทำร้ายร่างกายตามคลิปนะฮะ

พยายามที่ให้กลุ่มเจ้าหนี้มาไก่เกลี่ยเรื่องการทำร้ายร่างกาย

แต่ว่ากลุ่มเจ้าหนี้ผู้ก่อเหตุไม่ยอมมาครับ
อ้างว่าเดี๋ยวให้ลูกพี่เป็นคนเคลียร์เอง
แถมยังพูดจาข่มขู่ด้วยนะฮะ
ก็หวาดกลัวระแวงครับเพราะว่าโดนขู่ด้วยครับผม

แต่ตอนนี้เราเรียกทางเขาว่าให้มาไกล่เกลี่ย

ก็ต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับ

แต่ว่าเจ้าที่ขอให้ลงเป็นบันทึกประจำวันไว้ก่อน
เราอยู่แบบเหมือนบาดระแวงไปแล้วครับ

อันนี้ข้อมูลในฝั่งของลูกหนี้นะ

แต่ทีนี้ถามว่าเจ้าหนี้ซึ่งเป็นคนที่ทำร้ายร่างกายเนี่ย

แล้วก็นี่สองคนที่เห็นในคลิป

น้องชายเขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา
อยากรู้เหมือนกันนะว่าในมุมของคนที่มาทวงเนี่ย
เขาว่ายังไงขาดส่งสามวันจริงหรือเปล่า
ฮะน้องชายของนายยุทธนัยอายุสามสิบห้าปี
และนายสุรฤทธิ์อายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยฮะ

น้องชายเขาให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรา
บอกแบบนี้บอกจริงแล้วนะ
ลูกหนี้นะยืมเงินไปทั้งสิ้นนะ
มันก็ดอกร้อยละยี่สิบก็หักไปแล้วแปดร้อยบาท

ใช่ค่ะคือต้องผ่อนจ่ายวันละสองร้อยบาท
ตั้งแต่สี่พฤศจิกายนจนถึงยี่สิบสี่พฤศจิกายน
วันนี้วันสุดท้าย ยี่สิบ วันผ่อนวัน
ละสองร้อย สี่พันพอดี วันละสองร้อยยี่สิบวันเป็น
แต่ทีนี้ลูกหนี้ขาดผ่อนไปสิบวันแล้ว

วันแล้วนะฮะแล้วตอนที่พวกเราเจ้าหนี้ไปทวงถาม
เขาก็ด่าทอยั่วยุทำให้เกิดอารมณ์

เขาบอกโอ้โหเวลายืมกันก็สมัครใจยืม

แต่เวลาจะจ่ายก็ไม่ยอมจ่ายนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องของการทำร้ายร่างกายกัน

ส่วนร่วมกันให้บุคคลอื่นกู้ยืม
เก็บเงินเกินกว่าอัตราดอกเบี้ยที่กฎหมายกำหนด

เขาบอกว่าจริงเขาก็อยากจะจ่ายต้นให้หมดนะ

ไม่ได้เลยครับ ครับ อืม